เหตุการณ์ข่าวเศร้ารับวันแม่
น้องผู้ชายคนหนึ่งอายุเพียงสิบสองปี
แอบแอบแม่จะขี่รถจักรยานยนต์
ออกไปเที่ยวตอนกลางคืนกับเพื่อนแม่ก็ห้ามแล้วว่า

แต่พอคุณพ่อคุณแม่หลับน้องแอบออกจากบ้าน

สุดท้ายขี่รถไปชนกับรถกระบะ

และไปดูนาทีที่คุณแม่เนี่ยตามมาเจอศพลูกชายตัวเองครับ
นี่ฮะ หัวจิตหัวใจคุณแม่จะสลายขนาดไหน แล้วลูกเพิ่งจะอายุ สิบสอง ปี โอ้โห ค่ะ อืม
นอนแล้วนะ ถึงมารู้ว่าอ้าวลูกขับรถไปชน แล้วลูกเสียชีวิตอะ โอ้โห

คือที่เสียใจหนักกว่านั้นคือพยายามห้ามลูกแล้วตอนหัวค่ำว่าอย่าไปนะลูก

นี่ฮะหัวใจแม่แตกสลายคือร้องน้ำตาจะเป็นสายเลือดอยู่แล้วนะครับ นะฮะเรียกแต่ชื่อลูกตลอดเวลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบ้านฉางพราตำบลพราครับที่บ้านฉางที่ระยองนะฮะตอนตีหนึ่งที่ผ่านมานี่แหละ
ล่วงผ่านวันแม่มาแป๊บเดียวนะครับเป็นอุบัติเหตุรถกระบะไปชนกับรถจักรยานยนต์
ซึ่งทำให้น้องผู้ชายอายุสิบสองปีซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิต
ความหน้าจมกองเลือดอยู่แบบนั้นร่างกายแหลกเหลวผิดรูปไปเลยครับ
แล้วก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ที่น้องขี่มาสภาพก็ชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
ติดอยู่กับกระบะอีกคันหนึ่งสภาพก็พังยับเยินเหมือนกัน
นี่คนนี้คือน้องขี่มาแล้วไปชนด้านหน้ากระบะเลย
สภาพมอเตอร์ไซค์แบบเป็นชิ้นเศษเหล็กเลยอะ

แล้วน้องก็ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย นะฮะชนแบบประสาน งานกันแบบนี้ครับ อื ม
แล้วคนขับเองก็ตกใจเครียดคนขับรถกระบะเขาก็ร้องไห้น้ำตาซึม

คนขับกระบะเล่าว่าตัวเขากับครอบครัวสามคน
กำลังพากันจะไปตกปลาที่หาดที่หาดที่บ้านฉาง
กำลังขับรถจะกลับบ้านคือไปตกปลามาแล้วล่ะกำลังจะกลับบ้าน
ก็ขับมาตามเลนปกติอยู่ไม่รู้รถจักรยานยนต์คันนี้มายังไงครับ
ข้ามเลนมาแล้วก็มาชนอัดหน้าเขาเลยเนี่ยเขาอยู่เลนของเขานะครับ
เขาก็ตกใจเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าน้องเองก็เสียชีวิตนะฮะ
ทีนี้แม่ของน้องที่เสียชีวิตพูดสั้นบอกว่าลูกชายแอบออกมามาเที่ยวตอนกลางคืน
แม่ห้ามแล้วก็ไม่ฟังนะฮะเดินออกมาปิดประตูสองรอบแล้วคือแม่ปิดประตูแล้วนะ
คือจะไม่ให้ลูกออกปิดแล้วสองรอบแล้วก็เข้านอนไปคิดว่าลูกจะไม่ไป
แต่ไม่รู้ออกไปตอนไหนพอมาทราบอีกทีมีคนโทรบอกว่าลูกขับรถชนตายแล้ว นะครับ โอ้โห
เบื้องต้นตำรวจก็เดี๋ยวต้องหาหลักฐานพยานเพิ่มเติมโดยเฉพาะเรื่องของกล้องวงจรปิดต่างๆแล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เศร้ารับวันแม่ที่ผ่านมานะครับ